บรรยากาศวันแห่งความรักวันวาเลนไทย

นักเตะทีมชาติไทยวันนี้มีเคสมาให้ดูสองคนนะครับ

แต่ว่านอกสนามก็มีมุมหวานๆเหมือนกันนะครับในวัน วาเลนไทน์ ค่ะ
มีการโพสต์โซเชียลนะครับแสดงความรักต่อแฟนสาวก็ทำให้หลายคนนั้นถึงกับอิจฉาทีเดียวครับ เริ่มที่ธนบุญเกษารัตน์นะครับมิดฟิลด์จากการท่าเรือ เอฟ ซี ที่โพสต์อินสตาแกรมอวยพรวันเกิดให้กับน้องแอนหรือว่าสศิยาดานะครับแฟนสาวที่มีวันคล้ายวัน
เกิดตรงกับวันนี้พร้อมกับแคปชั่นหวานๆนะครับ
ถือเป็นการแสดงความรักที่เข้ากับเทศกาลวาเลนไทน์พอดี
ซึ่งก็มีเพื่อนร่วมทีมอย่างธนาศิษศิริพลานะครับ
นักเตะการท่าเรือเข้ามาแซวว่าอยากเห็นทั้งคู่แต่งงานกันจริง
อย่างที่เจ้าตั้มเขียนในแคปชั่นนะครับ
ส่วนอีกคนนะครับอดิษรพรมรักกองหลังจากเมืองทองยูเนเต็ด
ก็โพสต์ภาพข่าว ที่เขาจะพาแฟนสาวนะครับนัชชาขุนนิรงค์ไปร่วมงานจดทะเบียนสมรสรอยฟ้า
ในเทศกาลบอลลูนานาชาติที่สิงห์ปาร์คเชียงรายวันนี้นะครับ
พร้อมกับอีโมติคอนน่ารักน่ารักซึ่งก็มีลีซอนนะครับธีรเทพวิโนไทยกองหน้าจากชลบุรี เอฟ ซี
เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีด้วยนะครับ